ประเด็นดราม่าของคุณขวัญอุสามณีกับอดีตแม่บ้านเชื่อว่าก็น่าจะจบได้แล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดคุณขวัญอุสามณีออกมาบอกแล้วว่าขอจบเถอะขอจบทุกเรื่องเลยได้ไหม
ไม่เอาเรื่องเอาราวแต่ขอให้จบเรื่องดราม่า คือเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ตามตั้งแต่ต้นนะคะครับ
เอาเล่าแค่ประเด็นใจความสำคัญก็แล้วกันอดีตแม่บ้านเขาก็มาโพสต์อะเนาะ
เขาก็บอกว่าเขาไปทำงานที่บ้านของคุณขวัญแล้วก็ทำงานหนักมาก
ดูแลหมาเนี่ยนอนวันละชั่วโมงเดียวเองแล้วที่หนักมากก็คือต้องกินข้าวจานเดียวกับข้าวหมา
ประเด็นหลักก็คือตรงนี้ซึ่งคุณขวัญอุสามณีก็ออกมาชี้แจงอยู่หลายครั้งเหมือนกัน
ว่ามันไม่จริงเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือเปล่าแล้วก็มีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้าน
ที่คุณขวัญเอามาเปิดเผยเมื่อวาน คุณขวัญบอกว่าไอ้นอนวันละชั่วโมง
กินข้าวจานเดียวกันกับจานข้าวหมาเนี่ยมันไม่จริงแล้วก็มีภาพมาให้ดูเลย
นี่นะคะคือจริงสุนัขของคุณขวัญที่ชื่อนุ่มนิ่มเนี่ยช็อกเพราะขาดน้ำ
เข้าโรงพยาบาลช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่แม่บ้านปล่อยขึ้นรถไปกับโรงพยาบาล
แล้วก็ตัวเองก็กลับไปนอนในห้องแถมด่าเวลาน้องหมาเห่าด้วยว่าเห่าหาจุดๆเหรอ
ทางอดีตแม่บ้านทีมข่าวของเราก็คุยใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ก็โทรศัพท์ไปคุย
เขาก็บอกว่ากล้องวงจรปิดอาจจะมองไม่เห็นก็ได้มุมที่เขาอยู่อะนะ
ส่วนเรื่องของการกินข้าวในจานเดียวกับข้าวหมาก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิด
แต่มันเป็นจานข้าวหมาจริงนั่นแหละแต่เธอก็ไม่รู้เพิ่งไปทำงานใหม่ใหม่
ก็เลยกินในจานนั้น ทีนี้เอาล่าสุดเลยก็แล้วกัน
สดร้อนเมื่อช่วงสองทุ่มคุณขวัญอุสามณีและคุณแม่บอก
ขอจบประเด็นนี้ได้ไหมล่ะไม่อยากตอบโต้อะไรอีกแล้วอะ
อดีตแม่บ้านที่ออกมาให้ข้อมูลมันไม่จริงเลยไม่มีอะไรจริงเลย
แล้วประเด็นเรื่องค่าจ้างอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เรื่องไม่ได้ค่าจ้างเนี่ยแล้วโดนให้ออกเนี่ยครับ
มันมีเรื่องเดียวที่เป็นเรื่องจริงคือเรื่องที่ลูกน้องคุณขวัญยืนยันว่า
ได้ยินเสียงอดีตแม่บ้านพูดกับหมา ว่าเห่าหาจุดจุดเหรอ
อันนี้มันเป็นเรื่องจริง แล้วมันมีคลิปภาพคลิปอะไรที่แบบได้ยินเสียงชัด
แต่เรื่องอื่นมันไม่จริงเลยนะไอ้ไม่ได้ค่าจ้าง
กินข่าวจานเดียวกับหมาให้นอนวันละชั่วโมง ยอมรับว่ารู้สึกไม่ดีมากกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ก็ไม่อยากจะเอาเรื่องกับน้องแม่บ้านคนนี้หรอกนะ ขออย่างเดียวได้ไหมล่ะ
จะไม่เอาเรื่องนะ กลับตัวกลับใจเป็นคนดีเป็นคนใหม่น่าจะดีกว่า
แต่คนเราก็จะมีอยู่สองอย่างคุณตั้งใจทำงานโดยสุจริตหรือว่าคนจะฉกฉวยโดยใช้ชื่อขวัญเป็นผลประโยชน์ให้ตัวเอง
เพราะฉะนั้นมันก็ขวัญอยู่ตรงนี้ค่ะขวัญอยู่เป็นแสง ใครจะมาเอาแสงจากขวัญก็ได้
ขวัญให้หมดแต่ว่า ขวัญรู้ว่าขวัญต้องทำอะไร
คือไม่ยุ่งค่ะไม่ได้ว่าใจดีหรือว่าไม่อะไรเพียงแต่ว่าเราไม่ยุ่ง
เราไม่ยุ่งก็คือไม่ยุ่งเราตัดขาดอยู่แล้วตั้งแต่วันที่เราให้เขาออกค่ะ
พี่นักข่าวไม่ต้องพยายามจับมาชนกัน ไม่ต้องมาไม่ต้องมาแบบว่าฝั่งขวัญที่หนึ่งฝั่งเขาที่หนึ่ง
คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คือตอนนี้ขวัญจบ อ่า
สุดท้ายคุณขวัญอุสามณีก็เลยบอกว่ายังประกาศรับสมัครคนดูแลน้องหมาอยู่นะคะ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ